หลังจากที่เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้

เป็นลำดับที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
โดยในวันนี้ครับทางวัดราชบพิษนั้น

ถวายสักการะสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก

บรรยากาศก็เนืองแน่นไปด้วยพี่น้องประชาชน

เดินทางมุ่งหน้าไปยังวัดราชบพิษนะครับ
ติดตามบรรยากาศพร้อมกันจากรายงาน
โดยคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ครับเชิญครับ พุทธศาสนิกชนจำนวนมากต่างหลั่งไหลไปเฝ้ารอกราบถวายสัก
ด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ณ พระอุโบสถ
พิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารกันอย่างเนืองแน่นด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ส่วนใหญ่เดินทางมาเฝ้ารอตั้งแต่เช้า
หลังทางวัดเปิดให้กราบถวายศักระ

โดยในช่วงเช้าเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา
ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนช่วงบ่ายเวลา สิบสี่นาฬิกา

และจะเปิดให้เข้ากราบถวายสักการะ
จนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้

พุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาจากเขตน้องแข็มบอกว่า
หลังทราบข่าวจากพระราชพิธีสถาปนา
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายกพระองค์ที่ยี่สิบ
แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวานนี้
ก็มีความตั้งใจที่จะมากราบศักระ
เมื่อได้กราบสการะพระองค์แล้ว
รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากถือเป็นมงคลแก่ชีวิต
เช่นเดียวกับพรพิมลเรืองเกษตรกร

ครั้งหนึ่งในชีวิตได้กราบถวายศักระ
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายกพระองค์ที่ ยี่สิบ
แห่งกรุงรัตนโกสินทร์

ให้พุทธศาสนิกชนยืนไหว้ในลักษณะโค้งตัว
พร้อมวางเครื่องสักการะในพานที่เตรียมไว้
และต่อแถวเดินออกไปด้านนอกตามลำดับ
โดยทางวัดขอความร่วมมือ
งดถวายปัจจัยและงดส่งเสียงดัง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน